ไปดูกลุ่มการปลูกกล้วยไม้บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
เขามีการรวมกลุ่มกันเป็นการปลูกกล้วยไม้แบบแปลงใหญ่แห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยครับ
สามารถลดต้นทุนได้ร้อยละสิบนะครับ
แล้วก็เพิ่มอำนาจในการต่อรองทำให้ราคาของกล้วยไม้นั้นเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
กล้วยไม้กลีบน้าตามสายพันธุแดงเหมาะสำหรับการส่งออก
เพราะมีความสวยทนทานรักษาความสดได้นานเกือบ ยี่สิบ วัน
เป็นหนึ่งในผลผลิตจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยไม้
อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
ชาวสวนปลูกแบบตัวใครตัวมันและมารวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเล็ก
ก่อนจะขยายกลายเป็นกลุ่มกล้วยไม้แปลงใหญ่แห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย
ตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จน
ปัจจุบันมีสมาชิก สามสิบสี่ ราย พื้นที่ หกร้อยสิบหก ไร่ค่ะ สมัยก่อนผมทำเนี่ยบริษัทเขาก็ไม่ค่อยมาซื้อไม่เล็งเห็นเพราะเราเป็นรากหญ้ามีห้าไร่สามไร่
แต่เราพอเรารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ย ออเดอร์เนี่ยซึ่งไหลเข้ามาเลย
เพราะเรารับออเดอร์ได้ได้ตรงตามจำนวนที่ต่างประเทศซื้อ
ถ้าเกิดเรารวมกลุ่มกันได้อย่างเงี้ยต่างประเทศก็จะลงมาซื้อเราต่อเนื่อง
กล้วยไม้ของประเทศเราเนี่ยมีชื่อเสียงต้องมาซื้อประเทศไทย
หรือว่าปัจจัยการผลิตการปลูกเนี่ยของเราดีดีที่สุดในโลกครับ
ความสำเร็จของการรวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่
ช่วยลดต้นทุนการผลิตได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
อย่างยาฆ่าแมลงและปุ๋ยที่เห็นนี้
ทำให้ลดต้นทุนได้หลังละ หนึ่งถึงสองร้อย บาทเลยทีเดียวค่ะ
กล้วยไม้จากสมาชิกจะถูกรวบรวมผลผลิตมาไว้ที่นี่

ปริมาณที่มากและผลผลิตที่แน่นอน
ทำให้เกษตรกรมีอำนาจการต่อรองราคามากขึ้น
โดยผลผลิตของที่นี่จะส่งออกไป
อย่างประเทศจีนทั้งหมดเลยค่ะ
ข้อดีของการรวมเป็นแปลงใหญ่ในการทำกล้วยไม้นะคะ
ที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของราคาขายนั่นเองค่ะ
อย่างช่อนี้นะคะ ราคาปรับขึ้นมาที่ช่อละ ยี่สิบ

ปัจจุบันราคาดอกกล้วยไม้สมาชิกแปลงใหญ่จะอยู่ที่ช่อละ
ขึ้นอยู่กับขนาดโดยผลตอบแทนชาวสวนยอมรับว่า
มีรายได้ดีผลกำไรเฉลี่ยไล่ละสองล้านบาทต่อปี
แต่ก็มีความเสี่ยงสูงทั้งแมลงและปัญหาเรื่องน้ำเค็มรุกค่ะ
เบื้องต้นชาวสวนได้ตัดสินใจสร้างฝ่ายเพื่อป้องกันปัญหา
แต่ในระยะยาวอยากให้ภาครัฐเข้ามาสร้างฝ่ายที่ถาวร
เพื่อลดความเสี่ยงจากผลกระทบน้ำเข็มให้ด้วยค่ะ
ส่วนหน่วยงานภาครัฐอย่างเกษตรจังหวัดนนทบุรี

เพื่อขยายไปตลาดใหม่อีกด้วยค่ะ
คือในอนาคตเนี่ยทางเราก็จะจะต้องทำการพัฒนา
คุณภาพของกล้วยไม้เนี่ยให้มีคุณภาพที่จะส่งออกไป

ตอนนี้เราส่งมาในจีนนะครับ

ให้มีศักยภาพที่จะส่งออกไปทางยุโรป
แนวโน้มราคากล้วยไม้คาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงหน้าร้อน
จึงเป็นโอกาสให้เกษตรกรไทยสามารถทำรายได้มากขึ้น
นี่คือตัวอย่างของการทำเกษตรแปลงใหญ่
ที่สามารถลดต้นทุนได้ประมาณร้อยละสิบ
ขณะเดียวกันก็สามารถทำราคาได้ดียิ่งขึ้น
มีตลาดรองรับที่แน่นอน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน